คราวนี้นะคะไม่รู้ว่าจะได้หมดแล้วสดชื่นหรือเปล่า

ถูกต้องนะคะต้องบอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา
กับดราม่าของน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
กับน้องก้าวคนที่ร้องเพลงด้วยกัน
ในการฟิเจอร์ริ่งเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
ค่ะเราเท้าความสั้นนะคุณผู้ชม

คุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะคะ
เพลงนี้นะคะก็คือน้องเจนี่พี่สาว
เขาแต่งให้น้องลิลลี่ซึ่งเป็นน้องสาวนะคะ

จริงก่อนหน้านี้ดังกว่าเจนนี่ลิลลี่
น้องก้าวเนี่ยเคยเข้าร่วมประกวดในการร้องเพลง
อยู่ทีมเดียวกับพี่ติ๊กชิโร่
ใช่นะคะก็นี่แหละค่ะก็คนจังหวัดเดียวกัน
ภาคใต้เหมือนกันก็เลยชวนกันมานะคะ
แล้วปรากฏว่ายอดวิวก็ได้ทั้งหมด

เชอรี่เป็นคนหนึ่งที่ฟังเพลงนี้

และวันเดียวขึ้นยอดวิวหนึ่งล้านวิวภายในวันแรก
แค่ฟังไม่พอเชอรี่ยังร้องและเต้นตามได้ด้วย
เชื่อนะว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่

ถูกต้องนะคะหลังจากที่วงดังเสร็จปุ๊บ
ก็ตั้งค่ายเพลงเลยค่ะชื่อเพลงค่ายเพลงว่า

ซึ่งตั้งเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ
โดยศิลปินเบอร์แรกก็คือน้องลิลลี่

เกิดมาจากเพจตลาดล่างอัพเกรดคุณผู้ชม
นี้เขาเป็นเหมือนคู่ปรับของน้องเจนนี่นะคะ

เนี่ยมีนักร้องน้องเด็กผู้ชายคนนึงเนี่ยค่ะ
โดนเบี้ยวสัญญาณ
ตอนแรกบอกว่าจะแบ่งผลประโยชน์ เจ็ดสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้

ท้ายที่สุดแล้วก็ไปจิ้มที่คุณเจนนี่ได้หมด
ถ้าสดชื่นเรื่องสัญญาใจเอ่ยนะคะเรื่องที่แบบ
ปรากฏว่าเจนนี่น่ะก็คือแบบว่าพูดไม่ดีกับพ่อ
แล้วไปโพสต์ต่อนะคะกลายเป็นว่าทัวร์ไปลงพ่อ
ตามที่เพจเขากล่าวอ้างไว้แบบนั้นนะคะ
เห็นว่าน้องเจนนี่เขาเล่าบอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นหลังจากอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป
ว่าคุณพ่อน้องก้าวโทรมาขอแบ่งรายได้
คุณพ่อเนี่ยใช้คำพูดที่ฟังแล้วแหมมันรู้สึกมันผิดใจกันซะหน่อยอะ
เธอเองก็ตอบพ่อไปว่าให้ไม่ได้ค่ะ
ส่วนเรื่องสัญญาใจไอ้เจ็ดสิบ สามสิบที่น้องก้าวพูด
เนี่ยน้องบอกว่าน้องเจนนี่บอกว่าไม่มีจริง
คือเป็นข้อเสนอตอนแรกที่เจนนี่เนี่ยเสนอน้องก้าว
ตอนที่ยังไม่มีค่ายเพลงนะบอกว่าให้มาอยู่ค่ายเพลงของพี่ไหม
เดี๋ยวพี่จะมีส่วนแบ่งในการทำงานเพลงให้

ก็ชวนแล้วคือเจนี่บอกว่าชวนก้าวมาเป็นศิลปินในสังกัดแล้ว
แต่ไม่มาเองเมื่อไม่มาเองจะมาเรียกร้องอะไรเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบเนี่ยคือค่ายได้สามสิบนี่คือศิลปินได้
แต่นะตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมถ้าย้อนไปเนี่ย
น้องก้าวบอกว่าค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเขายังไม่เกาะตั้งกันเลยนะ
ตอนที่ไปทำเพลงอันนี้เลิกคุยทั้งอำเภอเนี่ย
ต่างคนก็ต่างไม่รู้หรอกว่าเพลงมันจะดังหรือเปล่า
รวมไปถึงเรื่องประเด็นเงินห้าร้อยบาท

คุณผู้ชมนะคะเรื่องห้าร้อยบาทนี่คนถกพูดถึงเยอะมาก
คืออย่างนี้นะคะน้องก้าวเกริกพลออกมาอ้างบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่เวลาไปออกรายกงรายการ
พอไปออกรายการกันเนี่ยแต่ละรายการก็ต้องให้ค่าตัวดิพี่แจ
เป็นหมื่นแต่น้องก้าวกับพ่อก็งงว่าได้๕๐๐

ซึ่งเจนนี่ก็ออกมาไลฟ์สดบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะไม่เคยมีเลยนะคะ

ไม่เคยมีเขาก็พูดงงคืออย่างนี้
เขาบอกว่าถ้ามีรายการไหนที่ให้เงินน้อย

เขาก็ต้องไปจ้างรถตรงรถตู้มาห้าร้อยก็ต้องได้ไป
แต่ว่าถ้าได้เยอะเป็นหมื่นเขาก็แบ่งให้พันหงพัน
แต่ว่าทางรายการรายการหนึ่งพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยเขาออกมายืนยันเลยนะว่า
จริงแล้วเนี่ยค่าตัวที่ให้น้องเนี่ยให้เป็นหมื่น
แล้วเขาไม่ได้พูดเฉยนะเขามีเอกสารทางบัญชีของรายการ
ออกมาชี้แจงแบบชัดเจนแล้วเงินที่น้องก้าวได้ไปห้าร้อย
ไอ้ที่เหลือล่ะมันไปไหน
ข่าวใส่ไข่ของเราเนี่ยออกมาชี้แจงพี่หนุ่มมาบอกว่า
จริงแล้วเงินเนี่ยนะให้เป็นหลักหมื่นนะคะ

เงินค่ารายการที่ไปออกของรายการพี่หนุ่มเขาเนี่ยนะคะ
น้องก้าวไม่ได้เซ็นรับคนที่เซ็นรับคือชื่อของรัชนกสุวรรณเกต

นี่นะคะ เงินหลักหมื่นแน่นอน
ไม่แค่พี่หนุ่มคุณผู้ชมเป็นปรากฏการณ์ในชีวิตที่ดิฉันรู้จักมดดำมา
พูดตรงมดดำไม่เคยว่าใคร
แต่ว่าน้องเจนนี่แบบรุนแรงมาก
หลายคนก็บอกว่าเออเขามีอะไรกันหรือเปล่า

เพราะว่าจริงนางตอนที่มดดำพูดในรายการก็คือบอกว่า
คือนางไม่พอใจตอนที่เจนนี่ที่มีดราม่าคอนเสิร์ตนะคะ
แล้วที่เอาแบบว่าเอาเหงื่อมาเช็ดเป้าแล้วก็โยนให้คุณผู้ชม
คือบนเวทีคอนเสิร์ตต้องย้อนไปก่อนอันนั้นอีกเคสหนึ่งนะคุณผู้ชมบนเวที
มีหลายเคสมีหลายเคส กลับมาร้องเพลงกันเนี่ยน้องเจนนี่ได้มีการเอาทิชชู่
เช็ดเสร็จปุ๊บสาวข้างล่างก็กรี๊ดกัน
ว่าจะโยนไปให้แฟนคลับข้างล่าง
ก็เลยเป็นประเด็นดราม่าว่าเขากังวลกันเรื่องโควิด

จริงประเด็นโควิดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจนี่นี่โดนหนักมาก
เพราะว่าล่าสุดที่เพิ่งจัดคอนเสิร์ตไปก็มีดราม่า
ว่าทำไมคอนเสิร์ตของเจนนี่เนี่ยถึงแบบไม่มีการเว้นระยะห่าง
ไม่ใส่หน้ากากอนามัยถึงไม่มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัย

บอกว่าก่อนหน้านี้มีการส่งเอกสารไปหาทางบ้านของเจนนี่ไปแล้ว

ล่าสุดเลยตอนนี้เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ
ทางฝั่งของน้องก้าวแหละออกมาพูดนิดนึง
แต่ว่าคุณเจนี่ก็ออกมาโพสต์นะคะ
ยืนยันอีกนะคะยืนยันความบริสุทธิ์ใจ

อันนี้หมดเลยนะเพราะว่าสังคมไทยคุณผู้ชม
เวลาไปไหนมาไหนเวลาเรารู้จักกัน
สัญญาใจค่ะอยู่ช่องนี้สัญญาใจจ้ะ

เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครจำไว้นะจ๊ะ

ลายลักษณอักษรถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด

ในอนาคตเพลงของเราจะดังจริงหรือเปล่า